สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
พื้นที่เก้าจังหวัดระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ พื้นที่เก้าจังหวัดกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ พื้นที่ฝั่งภาคอีสานจะเป็นจังหวัดทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ส่วนภาคตะวันออกที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักมีสองจังหวัดคือจันทบุรีและตราด
ส่วนภาคใต้มีจังหวัดเดียวที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักคือจังหวัดระนองนะคะ
ฝนที่ตกหนักลงมาในประเทศไทยช่วงนี้เกิดจากร่องฝนพาดผ่านทางตอนบนของประเทศเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้
บวกกับลมมรสุมประจำฤดูที่กำลังค่อนข้างแรงต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้นอกจากฝนตกหนักแล้วคลื่นในทะเลอันดามันอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
อ่าวไทยตอนบนสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ก่อนฝนจะตกอากาศจะร้อนอบอ้าว
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนลดลงจากเมื่อวานมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้มีโอกาสเกิดฝนได้ทุกเมื่อเลยนะคะพกอุปกรณ์การฝนก่อนออกจากบ้านด้วย
สวัสดีค่ะ